คุณผู้ชมครับการดำเนินงานเพื่อจัดสร้างพระเมรุมาตร
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง
และในวันนี้มีอีกหนึ่งส่วนงานที่คืบหน้าไปอย่างมาก
นั่นก็คือส่วนงานการจัดสร้างพระโกรธจันทร์
ซึ่งณขณะนี้เองได้มีการรวบรวมช่างฝีมือจิตอาสาร่วม สามสิบ คน

ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาติดตามจากรายงานครับ
นี่เป็นบรรยากาศภายในอาคารจัดแสดงพระโกรธจันทร์

การทำงานภายในอาคารแห่งนี้มีการแบ่งหน้าที่อย่างเป็นสัดส่วน
อาทิการจัดทำดอกไม้จันทร์
การโกรกฉลุไม้และงานด้านศิลปกรรม
ลุงอภิชาติศรีม่วงอายุ ห้าสิบเก้า ปี
ช่างฝีมือจิตอาสาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่กำลังลงมือแกะสลักส่วนประกอบของช่ออุบะฐานพระโกรธจันทร์
ลุงอภิชาติเล่าว่าช่ออุบาทที่เห็นอยู่นี้
จะต้องทำด้วยกันทั้งหมด สามสิบแปด ช่อ
อุบะหนึ่งช่อประกอบด้วยชิ้นส่วนทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้น
แต่ละชิ้นใช้เวลานานหลายชั่วโมง
เนื่องจากเป็นงานทำมือที่ต้องค่อยแกะสลักอย่างละเอียด
โดยลุงอภิชาติก็เล่าให้ฟังอีกว่า
การมาเป็นจิตอาสาร่วมสร้างพระโกรธจันทร์นี้
เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของตนเอง
ที่ได้ทำงานตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
คือสิ่งตอบแทนที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของช่างคนหนึ่ง
คิดว่าพ่อทำให้เรามามากเลย

ทั้งนี้สำนัก
ช่างสิบหมู่ได้คัดเลือกช่างฝีมือจิตอาสาชุดแรก

โดยช่างกลุ่มนี้หลายคนเคยร่วมงานกับสำนักช่างสิบหมู่
และมีพื้นฐานเกี่ยวกับการโกรกฉลุไม้
และงานด้านศิลปกรรมอื่น
โดยสำนักช่างสิบหมู่จะคัดเลือกช่างฝีมือ
สมัครเข้ามาทั้งหมด สามร้อยแปดสิบห้า คน
แบ่งแยกตามความถนัดครั้งต่อไป
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้